พระสมุทรเจดีมีเหตุการณ์ชวนสยองเหมือนกันเกิดขึ้นครับ

ปรากฏว่าลูกชายทำของเล่นตกน้ำ

พอลงมามันมืดแล้วก็เอามือคำ
มีสองส่วนสองชิ้นชิ้นแรกขึ้นมาได้

เหมือนจมูกเหมือนปากแกเลยก้มไปดูใต้ถุนบ้าน
ปรากฏว่าตาประสานตาตาแม่กับตาศพ
ศพหันมามองแม่คราวนี้ร้องจากลั่นบ้านฮะ

เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เมื่อคืนเองสามทุ่มครึ่ง
แหมชื่อซอยก็น่าไปเหลือเกินซอยถั่วงอกหนึ่ง
อยู่ถนนสุขสวัสดิ์ป้อมพระจุลหมู่หนึ่ง
ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ร่างผู้เสียชีวิตติดอยู่ใต้ถุนบ้าน

บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทับหนึ่ง เป็นบ้านยกสูงต้องเข้าใจ
บ้านยกสูงอยู่ชั้นบนข้างล่างมันจะลอยเพราะมันมีน้ำอยู่นะฮะ
จากการตรวจสอบคนเสียชีวิตชื่อว่าเจมส์
หรือวิสุทธิ์เงินสะอาดอายุ สามสิบสี่ ปี
สภาพอืดแล้วอะแล้วแม่ไม่ได้กลิ่นเลยเหรอ
แม่ไม่รู้มันมาจากไหนแม่ไม่ได้กลิ่น

คนเจอศพก็คือคุณแม่ตะวันฉายยอดเพชร
อายุ ยี่สิบหก ปี เหตุการณ์นี้จริง ๆ แล้วเกิดขึ้น
โมงเย็นโพเพโพเพพอดิบพอดี
นั่งเล่นกับลูกอยู่ในบ้านลูกทำของเล่น
ทำรถอะรถของเล่นเข็นไปปิ้วหล่นลงไป

เป็นหน้าที่แม่ไงเป็นหน้าที่แม่ต้องลงไปเก็บของเล่น
ให้กับลูกสุดแสบพอลงไปเก็บของเล่นนี่เรื่องปกติ
อยู่ริมน้ำเจ้าพญาลงมาเก็บของเล่น
ชิ้นแรกไม่เป็นไรชิ้นถัดไปอย่างที่บอกไว้
ระหว่างที่จับเนี่ยลูบมาตั้งแต่หน้าอกเลยนะฮะ
รูปมาตั้งแต่หน้าอกกึ๊บเอ๊ะมันเหมือนคาง
กึบกึบกึบกึบเหมือนจมูกเหมือนปากและจากนั้นมาพอ
มีอะไรนิ่มคราวนี้ชักมือกลับมา
แล้วชักหน้าลงไปหันลงไปมองปุ๊บ
เท่านั้นเองฮะตาของแม่ไปปะทะ
กับตาของศพที่เสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
ฟังจากคุณแม่ตะวันฉาย
แล้วคนตายตาไม่หลับเหรอ?
ไม่รู้หลับไม่หลับแหละแต่ตอนตายเขาอาจจะตาหลับ

ตามันอาจจะเปิดโพรงกว้างขึ้นมาได้

คุณโจรดาอายุสามสิบเก้าปี

คุณชนรดาเนี่ยเป็นภรรยาของคุณเจมส์คนเสียชีวิต
คือทะเลาะกันเมื่อวันก่อนฮะเหมือนงอนกัน

จากนั้นก็ไม่ได้เจอกันแล้วไปมา
ก็ยังคิดว่าเจมส์เนี่ยไปตกปลาอยู่เลย
สุดท้ายแล้วมาเจอสามีเนี่ยเสียชีวิตอยู่ใต้ถุนบ้าน
ของแม่ตะวันฉายแบบนี้ก็เสียใจฟังจากคุณชนระดาฮะ
สาเหตุของการเสียชีวิตยังไม่ทราบนะฮะ
ว่าเกิดจากอะไรและตายจากที่ไหน
ถึงได้มาติดอยู่ใต้ถุนบ้านของคุณแม่ตะวันฉายแบบนี้
เบื้องต้นก็ได้มีการส่งศพไปชนะสูตรพลิกศพ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตต่อไป

ที่พระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการฮะ